พูดถึงตรุษจีนก็ต้องนึกถึงที่ย่านเยาวราชนั่นเองนะคะ
เมื่อวานนี้นะนักท่องเที่ยวใส่ชุดสีแดง

เพื่อความเป็นสิริมงคลในโอกาสขึ้นปีใหม่ด้วยค่ะ

เพราะว่าตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางของคนไทย

จัดภายใต้แนวคิดร่ำรวยโชคดีปีหมาทอง

เพราะว่านักท่องเที่ยวสวมใส่เสื้อผ้าใหม่สีแดง

ก็ทั้งช็อปทั้งชิมของดีของเด็ดจากร้านดัง
ถือโอกาสกราบไหว้สักการะขอพรจากเทพเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อย่างเช่นที่นี่เลยที่สารเจ้าแม่กวนอิมมูลนิธิเทียนฟ้า
คนเนี่ยนะคะจะมากราบไหว้ขอพรก็คือ
ขอเรื่องของความเป็นสิริมงคลให้ชีวิตร่มเย็นเป็นสุข
รวมถึงขอพรเรื่องทั้งความรักเรื่องการมีบุตรแล้วก็แก้ปีชง
นอกจากนี้เนี่ยที่นี่เขาก็ยังมีจุดให้ผู้ใจบุญเนี่ย
ร่วมบริจาคเงินเข้ามูลนิธิเพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้อีกด้วยนะคะ
โดยทางด้านนายสารณะเศรษฐกิจสิงหอน
เจ้าหน้าที่ที่ดูแลความเรียบร้อยของสารแห่งนี้
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
ว่าปีนี้คนมาสักการะเจ้าแม่กวนอิมมากกว่าปีที่ผ่านมา
ส่วนใหญ่ก็จะมาขอพรเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ แล้วก็ขอให้มีทายาทนั่นเองนะคะ ปีนี้จะเยอะกว่าปีที่แล้วครับ เพราะปีที่แล้วไม่มีงาน แต่ปีนี้เยอะมากแน่นครับผมเรื่องหลักๆที่เขามาขอคือเงินทองพวก
ขภาพแล้วก็มีมาขอลูกด้วยลูกแต่ถ้าจะมาขอก็ต้องเอาส้มแต่ส้มนี่คือดีที่สุดแล้วครับถ้าจะเอาเนื้อสับมาก็ต้องถวายที่กงกับไฮโซเอี๊ยะ ครับผมประมาณนั้นครับผมอย่างนี้ถ้าเป็นเจ้าแม่นี่เจอย่างเดียว
ครับผมมูลนิธิที่นี่ก็จะช่วยเหลือคนยากจนครับผม
ถ้าเข้ามาบริจาคที่นี่ก็จะส่งไปต่างจังหวัด
ให้กับโรงเรียนที่อยู่บนดอยหรือว่าที่ธุรกันดาลนะครับ
พูดคุยกับคนดูแลศาลไปแล้วทีนี้มาคุยกับคนที่มาร่วม
เทศกาลตรุษจีนกันหน่อยนะคะนี่แหละค่ะก็คือ
แล้วก็เข้าสการะเจ้าแม่กวนอิมที่ศาลแห่งนี้
ก็เผยด้วยนะคะบอกว่ามาขอพรเรื่องของสุขภาพ
ขอให้แข็งแรงมาขอที่นี่เป็นประจำเลย
ช่วงเทศกาลมงคลแบบนี้ไม่อยากพลาดเลยนะคะ
ปีใหม่ทุกปีต้องมาไหว้ที่นี่ค่ะ
ทุกปีเราต้องมาวันธรรมดาก็เราก็มาไหว้ที่นี่ด้วยค่ะ
ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงดี
เขาจะมีซื้อผลไม้ที่ทุกอย่างที่ต้องมาไหว้
บางทีผลไม้เจ็บแปดอย่างต้องมาไหว้ที่นี่ด้วยนะ

ใครที่ยังไม่ได้ไปที่เยาวราช
วันนี้ยังจัดงานอีกหนึ่งวันนะคะ
สามารถไปเที่ยวช็อปชิมชมศิลปะ
การแสดงทางวัฒนธรรมจีนกันได้

ถ้าเกิดจะไปที่เยาวราชระวังเรื่องเกี่ยวกับรถรา
แนะนำให้ใช้บริการรถสาธารณะดีกว่านะคะ
จะได้ไม่รถติดไม่หงุดหงิดใจนะคะ ครับ